มารู้อีกทีก็คือเช้าวันจันทร์ เขาอยู่ เขาออกมาจาก ที่โรงพัก
เมื่อตอนบ่ายสามค่ะรู้มาอีกทีก็คือญาติโทรมาบอกญาติที่จอมบึงโทรมาบอกว่า
พ่อเข้าโรงพยาบาลแล้วเส้นเลือดในสมองแตก
พอมาถึงก็คือหนูก็เห็นสภาพพ่อเป็นอย่างนั้นแล้ว
ถามว่าหนูโมโหไหมหนูโมโหนะคะแต่หนูเหมือนหนูแค่เป็นผู้ด้อยอะค่ะ
หนูก็เลย คือได้แต่รอวันที่พิสูจน์พิสูจน์หลักฐาน ว่าเขาเกิดจากสาเหตุอะไร
แต่แผลที่เกิดขึ้นคือหนูไม่เชื่อว่าเขาตกลงมาจากที่สูง

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราจะมาคุยกัน
เป็นคดีที่มาจากการเปิดของเพจชื่อว่าล่านะคะ
ล่าเนี่ยเปิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็มีความคืบหน้าของคดีเยอะเลยนะคะ
เพราะว่าทางแอดมินของเพจก็ตามข่าวให้
เมื่อสักครู่นี้เป็นลูกสาวนะคะ เหตุการณ์ที่เกิด
เป็นลักษณะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำนะคะ
สำหรับผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกจับไปตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ค่ะคุณผู้ชม
ข้อหาเมาแล้วขับนะคะแล้วก็เอาตัวไปขังอยู่ในเรือนจำ

ก็เลยต้องไปที่ที่สามารถจะรับไว้ได้ แต่ว่าที่ที่รับเอาไว้ที่เรือนจำเนี่ยก็ดูจะแออัดนะคะทำให้ สภาพที่เข้าไปนอนเนี่ยไม่ได้นอนเหมือน
จากการชี้แจงของผู้บัญชาการเรือนจำที่ฝากมาในเพจล่านะคะ
แต่ทีนี้จากความสูงและลักษณะที่สามารถจะลองจินตนาการได้
ว่าคนคนหนึ่งถ้านั่งหลับหรือว่านอนหลับก็แล้วแต่
บนการคุณผู้ชมนึกถึงในห้องน้ำออกใช่ไหมคะ

คือก่อก่อขึ้นมาดูแล้วมันไม่ได้สูงจากพื้น
แต่ทีนี้เราไม่รู้เราไม่รู้ว่าถ้าเป็นลักษณะของการหลับแล้วตกจริงเนี่ย
อยู่ในท่าไหนแรงแค่ไหนฟาดตรงไหนนะคะ
ซึ่งพอเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยกว่าที่ญาติจะรู้เรื่อง
คือรู้วันที่ถูกนำตัวส่งที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
แล้วก็สภาพค่อนข้างหนัก
คำบอกเล่าจากตัวคุณหมอของโรงพยาบาล
หรือว่าคำบอกเล่าที่พบเรือนจำให้กับตัวเพจเอง
ดูจะยังไม่ได้ตอบความคาใจของญาติเท่าไหร่นัก
วันนี้เราคุยกับคนแรกก่อนเลย
ผู้ที่ประสบเหตุอยู่เนี่ยนะคะมีลูกสาวสองคน
ถ้าคุณผู้ชมดูในเพจนี้ลูกสาวที่เห็นเขากอดอยู่ยังตัวเล็ก
เป็นลูกสาวคนเล็กนะคะแต่ว่าคนที่เราจะคุยด้วยเนี่ย
อายุยี่สิบเอ็ดปีแล้วนะคะเราจะคุยกับคุณหมวย
ซึ่งเป็นลูกสาวคนโตนะคะของผู้ที่ประสบเหตุอยู่ตอนนี้นะคะ
หมวยสวัสดีค่ะ ค่ะหมวยวันนี้ตอนตอนนี้หมวยอยู่ที่โรงพยาบาลหรืออยู่ที่ไหนคะ ค่ะสวัสดีค่ะ

อยู่ไหนนะคะ อ่า อยู่ข้างหน้าห้องค่ะ
วันนี้อาการคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าตอนนี้เขาก็ยังไม่ตอบสนองเหมือนเดิมอะค่ะ
อืมคือหมวยเจอคุณพ่อครั้งแรกเนี่ยคือวันที่เท่าไหร่คะ

อ้าวเดี๋ยว เราเราได้เข้าไปเจอพ่อวันไหนคะ
ก็คือเพิ่งจะเจอเมื่อวันสิบห้าก็คือเขาเข้าโรงพยาบาลตอนบ่ายกว่า
อ่าอ่าคือสิบสิบห้าเมษาใช่ไหม

เมษาที่ผ่านมาคือตอนนั้นรู้ว่าพ่อเข้าโรงพยาบาล

แล้วก็ได้เข้าไปใกล้ระยะที่เห็นได้เลยถูกไหม

เอาสภาพแรกสภาพแรกที่เข้าไปเห็นครั้งแรกคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าก็คือร่างกายเขาแย่เลยค่ะ คือพลิกจากเดิมไปเลย
ดูจากยังไงคะแบบผิวคล้ำตัวแห้งหรือว่ามีฟกช้ำดำเขียว

ก็ดูผอมค่ะดูผอมลง

มีเหมือนมีแผลที่กอกหูนิดนึงก็คือซึ่งเกิดจากรอยช้ำอะไรสักอย่าง

มีเลือดเลือดออกตรงไหนที่ให้เราเห็นเป็นแบบว่าเป็นผ้าพันแผลแล้วมีเลือดซึมมีหนองซึมบ้างไหมคะ

มีแต่พ่อเขาเห็นว่าเลือดเขาออกจากหู

ตอนที่คุณหมวยไปที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะไปแล้วได้คุยกับหมอหรือพยาบาลหรือใครคะ

อ่าตอนนี้คือเส้นเลือดสมองแตกอะค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ให้การว่าหูเขาเป็นอะไร
เส้นเลือดสมองแตกโดยบอกไหมว่าครั้งแรกที่คุณพ่อมาโรงพยาบาลมาสภาพไหนคะ
ก็คือมามามาเฉียบพลันนะคะแล้วก็คือแบบเหมือนเขาต้องผ่า

ก็คือแบบประมาณว่ามาเฉียบพลันนะคะแล้วก็คือต้องผ่าตัดเลย

สรุปว่าที่ผ่าตัดเนี่ยผ่าตัดเพราะว่าเส้นเลือดในสมองแตกเหรอคะ

มีบาดแผลตรงอื่นไหมคะพยาบาลเล่าให้ฟังไหมคะ
มตามร่างกายหมวยได้เปิดดูไหมคะว่าพ่อมีฟกช้ำตรงไหนบ้างคะ
เปิดดูค่ะแต่ก็ไม่เห็นมีอะไร อืมแขนขาลำตัวไม่มีรอยช้ำ
ได้คุยแค่กับพยาบาลใช่ไหมคะ ตั้งแต่วันที่สิบห้า ใช่ค่ะใช่
แล้วได้คุยอีกกี่ครั้งหลังจากวันที่สิบห้าคะ
คุยเรื่อยค่ะว่าเขาจะอยู่ได้นานแค่ไหนอะไรยังไง
พยาบาลบอกว่าประเมินอาการคุณพ่อว่ายังไงบ้างคะ
ก็คือเขาคงไม่รอดนะคะ
ตอนแรกบอกห้าสิบห้าสิบแล้วพอความดันเขาต่ำลงต่ำลง
เขาก็บอกว่าทำใจนะ

อืม
แล้วมีใครมาให้ข้อมูลนอกเหนือจากพยาบาลบ้างไหมคะ
คือคุณหมวยได้ลองพยายามถามหาตัวคุณหมอไหม
ถามค่ะแต่ว่าคือหมอเขาคิวเยอะจัด

ตอนที่หมวยได้รู้เรื่องเนี่ยนะคะ
รู้เรื่องจากใครคะว่าคุณพ่ออยู่โรงพยาบาลน่ะ
พอดีอาทางญาติที่จอมบึงนะคะเขาโทรมาหาหนู

ญาติที่โทรมาบอกบอกไหมว่าเกิดอะไรยังไงเล่าให้เราฟังบ้างไหมคะ
ไม่ได้บอกค่ะเพราะเขาพอดีเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย อืม เรา

มีจำกัดเวลาเยี่ยมจำกัดจำนวนคนเยี่ยมไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะกับทางโรงพยาบาลเพราะว่าจำนวนคนเยอะเกินไปมันก็ไม่ดี
อันนี้เป็นจากวิธีปฏิบัติของโรงพยาบาลใช่ไหมคะ

คืออย่างนี้ค่ะ ตามข่าวเนี่ยนะคะที่ลงในเพจล่าเนี่ย มันมี
มันก็มีอยู่หลายเรื่องที่น่าจะได้คำตอบ
เอ่อแล้วมันก็ออกมาเป็นข่าวด้วยเนี่ยนะคะ
ตอนที่คุณหมวยไปเจอคุณพ่อวันแรกวันที่สิบห้า
มีเจ้าหน้าที่เรือนจำอยู่ที่โรงพยาบาลกับคุณพ่อไหมคะ
อะไรนะคะ
มีเจ้าหน้าที่เรือนจำอยู่กับพ่อที่โรงพยาบาลไหมคะ

เวลาอยู่อยู่ยังไงอยู่เฝ้าหน้าห้องหรืออยู่อยู่ตรงเตียงเลยคะ
เขาก็คือเฝ้าหน้าห้องบางทีเขาก็เฝ้าอีกห้องหนึ่งอะค่ะอะไรอย่างนี้

ไปทุกวันค่ะทุกวัน
เป็นเจ้าหน้าที่คนเดิมไหมคะ
ไม่เดิมค่ะเขาจะสลับกันมาค่ะ
แล้วได้คุยกับเขาไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
ช่วงแรกน่าจะเป็นคุณอาก็คือน้องชายเขาคุยค่ะ
ค่ะ ได้ความว่ายังไงบ้างคะ
อ่าก็คือเหมือนประมาณว่าเขาตกจากที่สูง ลงมา อืม
ซึ่งแผลกับคำพูดของเขามันขัดแย้งกันนะคะ

ก็คือแผลมันเป็นที่กระบอกหูไงคะ
แล้วคือคนเราตกจากที่สูงอะเขาต้องมีการถลอกมีการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมอืม
อันนี้เจ้าหน้าที่นำบอกตกจากที่สูงใช่ไหม

ตามข่าวเนี่ยบอกว่าเจ้าหน้าที่แต่ละคนบอกไม่เหมือนกันเหรอคะ

เขาบอกว่าทำงานแล้วตกลงมาอีกคนนึงบอกว่า นอนนอนเปรย์นอนเตียงค่ะแล้วตกลงมา อ่า

แล้วก็มีนอนตกเตียงใช่ไหมคะ

ทำงานแล้วตกลงมานี่คือทำงานอะไรคะ

มันเป็นตอนเช้าอะค่ะคือไม่ได้ถาม
ทีนี้เจ้าหน้าที่ที่มาเฝ้าเนี่ยนะคะคือ
คือการที่ญาติจะเข้าไปเยี่ยมเนี่ยไม่ต้องขอเจ้าหน้าที่เรือนจำใช่ไหม

ทีนี้ นอกเหนือจากที่ที่เล่ามาไม่ว่าจะเป็นตกจากที่สูงทำงานแล้วตกลงมานอนตกเตียงเนี่ยนะคะ
มีใครเล่าให้ฟังไหมว่ามาสภาพเป็นยังไง

ก็คือหนูไม่ได้ฟังในจุดตรงนั้นเลย อืมเอ๊ะมัน
มันมีเอกสารหรืออะไรของทางโรงพยาบาลที่ออกมาให้กับทางทางคุณหมวยหรือยังคะ

เขาบอกว่ารอรอทำเรื่องนิดนึงค่ะเพราะอาจจะช้านิดนึง
ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยเอาตรงๆนะขอถามชัดๆเลยก็คือว่า แม้ว่าจะได้คุยแค่กับพยาบาลแต่คือ เอ่อโอกาสรอดชีวิตของคุณพ่อเนี่ยถือว่าน้อยแล้วใช่ไหมคะ

มันจะมีเท่าแก่อีกคนนึงนะคะที่เดี๋ยวเราก็จะได้คุยคุณหมวยได้คุยกับเท่าแก่ของพ่อไหมคะ
คุยค่ะ

ก็เหมือนกันค่ะ แต่อาจจะขัดแย้งกันก็ตรงที่ว่าเขาเขารู้รู้เรื่องเยอะกว่าหนูค่ะ
คุณพ่อตามปกติแล้วเป็นคนดื่มเหล้าเยอะไหมคะ
ดื่มเยอะค่ะยอมรับเลยว่าดื่มเยอะจริง
อ่าดื่มเหล้าเยอะแล้วเวลาดื่มเหล้าแล้วส่วนใหญ่เป็นเป็นคนลักษณะไหนดื่มเหล้าแล้วง่วงดื่มเหล้าแล้วนอนหรือดื่มเหล้าแล้วพูดเก่ง บางที คืน
ดื่มเหล้าแล้วเขาอยู่กับเพื่อนเนี่ยเขาจะเฮฮาปาร์ตี้แล้วเขาก็เขานอนถึงเวลาเขาก็นอน แต่เขากินคนเดียวเขาก็นอนเลย อืม อืม เออจาก
จากข่าวที่ออกมาเนี่ยนะคะข้อหาคือเมาแล้วขับตามปกติคุณพ่อเวลาดื่มแล้วขับรถไหม
ขับค่ะถ้าเกิดเขาเขากินที่ไกลๆนะคะ อ่า แล้ว
แล้วคุณพ่อเคยเกิดอุบัติเหตุจากการดื่มแล้วขับไหมคะ

คุณพ่อเนี่ยเวลาสมมุติว่าไม่ได้อยู่กับคนรู้จักไม่ได้อยู่กับเพื่อนนะคะแล้วพอดื่มเสร็จแล้วเนี่ยมีไหมที่เคยเคยทะเลาะเคยมีเรื่องกับคนอื่นนะคะ
ไม่มีนะคะเท่าที่ฟังจากเท่าแก่เขามาก็คือไม่มีเพราะเขาอยู่ด้วยกันมากที่สุด อืม คุณ
คุณพ่อเป็นคนดุไหมคะคุณหมวย
ค่ะถ้าเกิดปกติดุค่ะเลี้ยงลูกดุดุ
กระดุแต่กับลูกอะเนาะใช่ไหมคะแต่หมายถึงว่าแกเป็นคนดุดัน เหมือนกับ อาจจะมีเรื่องกับคนง่าย

ก็เหมือนแบบอ่าถ้าเกิดเขาจะดุเขาก็จะดุแค่แค่กับลูกแต่กับคนง่ายเรื่องมีเรื่องกับคนง่ายเนี่ยคือถ้าเขาไม่เมาเนี่ย ใครไม่พูดอะไรใส่เขามากๆเนี่ย
ปกติเขาจะเป็นแบบ คือยิ้มยิ้มรับกับทุกคนคือไม่ได้ไม่ได้อะไรขนาดนั้นค่ะ

ใช่เขาจะชอบทักคนนู้นคนนี้อะไรของเขา
คุณคุณพ่อเคยมีประวัติโดนคดีเมาแล้วขับมาก่อนไหมคะ

นานนี่ซักเป็นเป็นเดือนหรือว่าเป็นปีคะหมวยจ๋าเป็นปี

ซึ่ง ตอนนั้นที่โดนเนี่ยก็คือต้องเข้าไป ถูกคุมตัวเหมือนกันใช่ไหมคะ
ประกันเลยค่ะ อืม วัน
คืออย่างนี้นะคะคือข่าวคราวที่ออกมาเนี่ยเหมือนกับก็อยู่ในช่วงปีใหม่
ขออภัยอยู่ในช่วงสงกรานแล้วก็มีดื่มกันเนี่ย
อันนี้คือหมวยรู้อยู่แล้วไหมคะว่าคุณพ่อตามเทศกาลเวลามีงานอะไรก็จะดื่มกัน

ก็คือเหมือนเขาเป็นพ่ออะเนอะ
เราก็ต้องเหมือนพูดบ้างว่าอย่ากินเยอะ
กินได้พอประมาณ

คือที่ห่วงเนี่ยห่วงสุขภาพห่วงว่าดื่มแล้วจะไปขับหรือห่วงว่าดื่มแล้วจะไปมีเรื่องหรือยังไงคะ
กลัวสุขภาพมากกว่ากับไปดื่มแล้วขับมันเป็นเสี่ยงต่อกันแล้วชน
คุณพ่อมีเคยเล่าอะไรให้ฟังไหมคะว่ามี มีเคยทะเลาะกับใคร

ไม่มีค่ะไม่มีมีแต่มิตรมากกว่า
ไม่บู๊ด้วยนะแล้วดื่มแล้วก็ไม่ค่อยมีเรื่องด้วยนะ

จนถึงตอนนี้สิ่งที่คาใจที่สุดในฐานะลูกสาวอะค่ะคุณหมวย

ก็คือแผลที่เกิดขึ้น

ใช่ค่ะแผลที่เกิดขึ้น อืม ส่วนการ
การผ่าตัดที่ศีรษะที่บอกว่าเส้นเลือดสมองแตกเนี่ย
ทางพยาบาลก็ยังไม่ได้เอาหลักฐานอะไร

เอาล่ะพอจะได้เนื้อหาค่ะเดี๋ยวอย่างที่คุณหมวยบอกนะคะ
เดี๋ยวจะคุยกับเท่าแก่อีกหนึ่งท่านเพราะว่าอยู่กับ ผู้ประสบเหตุเนี่ย
จ๋า อ่าอ่า อยู่กับเขามากที่สุดค่ะ

ได้ค่ะยังไงเอาอย่างนี้นะคะหมวยในส่วนของเรื่องที่มันเป็นข่าวเนี่ย
คือเพจล่าเขาตามให้อยู่แล้วแล้วก็เชื่อว่าสำนักข่าวอื่นเองก็คงจะตามให้ด้วย
แล้วก็จะได้รับคำตอบอย่างไรก็เดี๋ยวรอฟังกัน
ส่วนเรื่องสุขภาพของคุณพ่อเนี่ยยังไงเรายังให้กำลังใจครอบครัวอยู่นะ

คุณผู้ชมเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเราคุยกับเจ๊แหม่มหรือว่าเท่าแก่แหม่มนะคะ
คือทำงานกับผู้ประสบเหตุเนี่ยมานานแล้วก็เป็นคนที่รู้เรื่องแต่แรกว่าเริ่มฉลองกันตั้งแต่เมื่อไหร่
ทำไมมารู้ข่าววันนี้แล้วหมอบอกว่าอะไรเจ้าหน้าที่เรือนจำคุยว่าอะไรสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับนายจ้างนะคะในฐานะนายจ้างเนี่ยแต่ขอเรียกว่าเท่าแก่กันแล้วกันนะเท่าแก่

ผู้หญิงเขาเรียกเท่าแก่กันเปล่าไม่รู้นะ

ค่ะเอ่อเหตุเกิดเมื่อวันที่สิบสองนะคะที่สิบสองเมษาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ค่ะ
วันสงการเพราะทุกปีเนี่ยคือจะเป็นวันหยุดที่ไม่ทำงาน
คือไม่ส่งผักไปทางทางใต้ก็จะเป็นวันหยุด
เราก็นัดกันว่าเดี๋ยวเราจะไปไปสั่งสรรค์กันที่บ้าน
เพื่อนที่ตำบลธรรมเสนอำเภอโพธาราม จ้ะ
แล้วเวลาประมาณหนึ่งทุ่มทางเท่าแก่เนี่ย
ขอกลับก่อนเพราะว่าจะต้องไปทำบัญชี
แล้วเราก็ถามกับเนี่ยคนเจ็บผู้ต้องหาเนี่ยค่ะว่า
จะกลับพร้อมกันเลยไหมเขาก็บอกว่ายังไม่กลับก่อน
เดี๋ยวให้พี่กลับไปก่อนทางเท่าแก่ก็ถาม
บอกไว้ว่าถ้ากลับไม่ไหวยังไงก็ให้เพื่อนไปส่งนะ
ไปส่งนะกับกับรถยนต์คือรถกระบะค่ะ
ก็คือสามารถพาเขาไปได้และรถเขาไปได้ไปถึงถึงบ้าน
เขาก็บอกมาคำนึงว่านั้นผมฝากลูกของผมด้วยนะพี่
เพราะผมเมาผมอาจจะพากลับไปไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่พอมาถึงเวลาประมาณสี่ทุ่มยี่สิบเจ็ดนาที
มีสายจากโทรศัพท์ของเขาเข้ามาเพราะว่าทางเท่าแก่ยังไม่ได้นอน
เพราะว่ายังดูทีวีอยู่อะค่ะ ค่ะ ก็โทรกลับไป
โทรโทรกลับไปก็ติดนะคะพี่แต่ว่าตัดสายทิ้ง
เราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้มันยังไงแต่ว่าปกติเขาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เพราะเขาก็หยอดทิ้งหยอดทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วประมาณตีห้าก็เบอร์เขาขึ้นมาอีกเราก็โทรกลับไป
ก็ตัดสายทิ้งอีกจนจนประมาณเก้าโมงเวลาทำงานของเขา
เขาก็ยังไม่มาเขายังไม่มาแล้วเราก็เราก็ติดติดต่อติดต่อติดต่อ
ไปอีกครั้งประมาณสิบโมงครึ่งติด
แต่ไม่มีคนรับสาย เอ่อเราก็ทำงานเป็นปกติอะค่ะเขา
ก็คิดว่าเขาเมาแล้วก็คงจะมาทำงานไม่ไหว
ที่ที่ญาติเขาโดนโดนจับคดีเมาแล้วขับเหมือนกัน
ที่ที่ไปกับผู้ต้องหาคือคนเจ็บเนี่ยค่ะกับลูกน้องของเราบอกว่า
แอ้ฝากมาบอกว่าแอ้โดนจับคดีเมาแล้วขับ
ให้ไปประกันตัวที่สารแฝงให้หน่อย

เราก็บอกว่าเดี๋ยวเรายังทำงานอยู่
พูดไปคำนึงว่าเนี่ยหน้าดัดนิสัย

จนเวลาประมาณสิบห้านาฬิกาของวันที่
สิบสามเราก็ไปที่สารแฝงแต่ก็ไม่เจอ
จนจนมาของอีกวันของวันที่สิบสี่
เจนรู้ข่าวว่าเขาส่งตัวไปที่เรือนจำ
แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าเรือนจำที่ไหนนะคะ
จนคิดว่าเดี๋ยววันจันทร์นะถ้าเขาทำเรื่อง

คือติดต่อลูกสาวคนโตเขาไม่ได้กับพ่อเขา
เพราะว่าคนเจ็บผู้ต้องหาคนนี้

กับลูกคนเล็กวัยแปดขวบเขาทำงานอยู่กับเรามาตลอด

แต่ก็ติดต่อไม่ได้ต้องทางเฟสทางไลน์เลย

ได้ข่าวมาว่าเขาถูกนำส่งตัว
ส่งตัวมาโรงพยาบาลราชบุรีค่ะ
เนื่องจากสาเหตุเส้นเลือดในสมองแตก

ทีวีมันมันดังแล้วอุ้ย เท่าแก่เท่าแก่

จ้ะอ่า จ้า จ้า อ่า เดี๋ยวนะคะสักครู่นะคะ

เดี๋ยวนะเลื่อนเลื่อนแป๊บนึง จ๋าเอาเอาเลย

ค่ะแล้วแล้วแล้วก็

ใช่ส่งตัวมามาโรงพยาบาลราชบุรี

ค่ะ เอ่อเราก็ดู
เข้ามาดูอาการว่าเขาเป็นยังไง
เพราะว่าเราเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับพ่อแม่ของเรา

การจะผ่าตัดเราก็ถามผู้คุมไปว่า
การผ่าตัดนี้ทำไมถึงไม่ถามญาติพี่น้องให้

เขาก็บอกว่าต้องต้องเอาเลือดในสมองออก

เลือดข้างในสมองเลยเลยต้องเจาะเลือด

ทางแพทย์บอกบอกกับลูกสาวคนโตมาว่า
ถูกแรงถูกแรงอะไรนะถูกถูก อะไรอะเอ่อ แรงกระแทกไหม

มีเลือดแล้วก็มีรอยแบบบาดแผลเหมือนรอยฉีก
เยอะมากจนเป็นเรื่องที่

เลือดในสมองแตกแล้วทำไมถึง
ใบหูกกซ้ายมันมีแผลบวม
บวมตรงซอกหูและตรงใบหูด้านหลัง
แล้วก็ตรงใบหูมีรอยแตกเลือดฟกออกมา
เราก็ถามผู้คุมที่ที่นำตัวมาว่า

ผู้คุมบอกว่าไม่มีใครทำอะไรนะครับ
ก็ถามว่าค่ะผู้คุมแต่ไม่ไม่ได้ถามว่าใครทำอะไรมา

เขาก็ตอบมาว่าตกจากที่สูง
แต่เขาไม่ได้แจ้งว่าที่สูงตรงนั้นคืออะไร

สิบหกแต่ว่าหนูหนูกลับแล้วนะคะเท่าแก่กลับไปแล้ว

เขาได้เห็นรูปเขาได้เห็นรูปที่ทางเรือนจำ
ผู้คุมเอารูปภาพมาให้ดูว่านี่คือห้องน้ำ
ที่เขานอนตกแต่เขาบอกว่าตกเตียงนะคะ
ทีแรกเลยนะคะทีแรกผู้คุมบอกว่า
นอนบนเตียงไม่ได้ว่าตกในห้องน้ำนะคะ

ใช่เรายังว่าเรายังคิดอยู่ว่า
เอาแล้วทำไมผู้คุมบอกว่าเขานอนตกเตียง
เขานอนดิ้นตกเตียงเมื่อเวลาเที่ยงคืน
แล้วตอนนี้ภาพที่ว่าทางเรือนจำส่งให้ดู คือห้องน้ำ
เพราะว่าฐานะทางบ้านเขาคือไม่สะดวกอะค่ะ
แล้วฐานะทางบ้านจนแต่ว่า
ทางนายจ้างติดใจค่ะ ติดใจเลย
ให้ช่วยกันขอร้องความเป็นธรรมเพราะเขายังต้องมีลูกที่ต้องดูแล
แล้วลูกเขาก็ยังเล็กอยู่เขาเป็นคนเขาเป็นเขาเป็นคนหาเช้ากินค่ำ
ทำงานไม่เคยมีเรื่องเบาะแว้งกับใคร ค่ะที่หนูทำที่หนูเดินเรื่องให้ อ่า
มันไม่ได้มีผลต่อชีวิตหนูเลยไม่ได้หนูไม่ได้เอาอะไรเลย
แต่หนูขอร้องความเป็นธรรมให้แก่ลูกเขาพ่อเขาที่แก่ที่ไม่สามารถทำงาน
เข้าใจค่ะทีนี้ถามถามเท่าแก่แบบนี้นะคะเอาเอาอย่างแรกก่อนเลย

ซึ่งตอนครั้งแรกเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเท่าแก่หรือว่าลูกสาวก็แล้ว
แต่คนที่มาคุยด้วยคือหมอหรือพยาบาลคะ

พยาบาลบอกว่าเขาเป็นอะไรยังไงคะ
เขาโดนโดนอะไรนะกระทบของเนี่ย

ได้ความกระทบกระเทือนร่างกายอย่างแรง แต่เราก็
ว่าเราก็คิดไปว่าเอาแล้วโดนอะไร
เขาก็บอกว่าต้องรอให้หมอมาแจ้งค่ะกระทบกระเทือนหมอมาแจ้ง
กระทบกระเทือนร่างกายหรือกระทบกระเทือนหัว

ทีนี้ตอนที่มาเนี่ยบอกอาการตอนที่มาถึงโรงพยาบาลไหมคะ

เส้นเลือดในสมองแตกความดันสูงถึงสองร้อยสามสิบห้าค่ะ
เขาเอ่อทางเรือนจำต้องส่งตัวมาทางโรงพยาบาลค่ะ

ก็คือไม่ได้สติมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ

คือเขาโดนจับไปเนี่ยทางเราและทางญาติไม่รู้เลยว่าเขาโดนจับไป
แล้วข้อข้องติดใจตรงที่ว่าทำไมโทรศัพท์เขามีเขาสามารถติดต่อเราได้

ทั้งที่ว่าคิดว่าต้องประกันตัวได้ทำไมถึงเขาติดต่อเราไม่ได้
แล้วโทรไปมันติดแต่ถ้าไม่มีใครรับ

เท่าแก่อย่างนี้นะคะคือพอบอกว่าถูกของแข็งกระแทกเส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็ต้องผ่าตัดทันทีเนี่ย
ก็ตรงกันกับผู้คุมของเรือนจำที่มามาเฝ้า ดูอยู่ถูกไหมคะ

ทีแรกผู้คุมที่ที่เขามาส่งตัวเขาบอกว่า เส้นเลือดในสมองแตก ฉับพลันแล้วก็ความดันขึ้นสูงมากจนต้องต้องต้องต้องต้องผ่าตัดโดยกระทันหัน
เอาแล้วเราก็ถามไปว่าเอาแล้วแล้วได้ได้ได้ให้ญาติรับเซ็นหรือยังคะที่ว่าจะจะจะผ่าตัดเขาบอกว่าเขายังไงก็ต้องรีบช่วยช่วยผู้ต้องหาก่อนเพราะว่าเลือดข้างในสมองมาก อื
เราก็บอกว่าเราก็ถามว่าอย่างเท่าแก่
จะรู้เรื่องแบบนี้ไม่ไม่ไม่รู้เรื่องไม่เก่งนะคะก็คือแม่ค้าคนนึงที่ที่ต้องทำงานเหมือนกัน
ก็เคยอยู่เขาอยู่กับเราเราก็เราอะไรที่เราช่วยเขาได้เราก็ช่วยเราก็ข้องใจว่าเอ้ยเส้นเลือดในสมองแตกคือเขาต้องเปิดกระโหลกว่าตอนตอนพ่อกับแม่เราเป็นอย่างนี้ก็คือเปิดกระโหลกเขาด้านหน้าอย่างเดียว
เราก็ถามผู้คุมไปว่าแล้วกกหูโดนอะไร เขาก็ไม่พูดเขาก็บอกว่ารอให้เรือนจำทำเอกสารเอ่อมาอย่างเดียว จนจนจนทุกวันนี้ เราขอมาสองวันเอ่อขอใบรับรองแพทย์จากจากจากหมอ อืม
ก็ลูกสาวคนโตเขาบอกว่าพยาบาลบอกว่าหมอยังไม่ขึ้นหมอยังไม่เซ็นตอบรับอะไรแล้วเราบอกว่าเราขอใบรับรองแพทย์เพื่อที่จะไปเดินเรื่องให้ลูกเขาได้มีกินมีใช้ได้เรียนหนังสือจนจนก็เงียบไปเงียบไปจนจนทางเราอ่ะก็ต้องทำอะไรอย่างหนึ่งที่สามารถที่ช่วยตัวเขาได้ช่วยครอบครัวเขาได้ช่วยพ่อเขาได้ลูกเขาได้อะไรที่ช่วยได้คือเราช่วย
เท่าแก่อย่างนี้ก่อนนะเอ่ออย่างแรกเนี่ยคืออาการเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นพยาบาลหรือว่าผู้คุมที่ได้คุยให้ฟังเนี่ยบอกบอกตรงกันนะคะว่ามาด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตกต้องผ่าตัด แต่ที่ แต่ที่เท่าแก่คาใจคือว่าเอ๊ะปกติแล้วควรจะต้องถามญาติก่อนซึ่งทางผู้คุมก็บอกว่าคือเลือดออกเยอะต้องคือต้องทำทันทีใช่ไหมความหมาค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ยเขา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

หัวไปฟาดแล้วทำไมถึงมันไม่ตรงกันกับผู้คุมกับทางเรือนจำ อืมเอ เอ่อ อยาก หาความจริงแล้ว
ความยุติธรรมให้กับเขา จ้า เอ่อคนที่มาส่งคนเดียวค่ะ จ้าเท่าแก่จ๋าเท่าแก่ได้คุย กับผู้คุมกี่คนคะ อ่าแล้วได้คุยก็ได้คุยกับพยาบาล เอ่อพยาบาลเขา งดเยี่ยมเขาเขา
เขาบอกว่าเมื่อเช้าเขาบอกว่าทางเรือนจำยังไม่ให้ใครเยี่ยม
ผู้คุมเขามาคุมเองค่ะเขาไม่ให้ใครเยี่ยมแต่ตอนนี้เยี่ยมได้แล้วนะคะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือใครเดินฟาร์มอะไรเดินเรื่องอะไรให้ได้แล้วก็เลยเลยได้เยี่ยม
แต่เมื่อเช้าผู้คุมเขาไม่ให้เยี่ยมเลยถ้าใครจะเยี่ยมต้องไป
ก็เลยไม่รู้การเปลี่ยนแปลงยังไงอยู่ก็ได้เข้าเยี่ยมค่ะ
มารถที่จะเปิดเผยเขาได้แต่ว่าก็เขาเขาช่วยเราเต็มที่ก็เลยไม่รู้การเปลี่ยนแปลงยังไงอยู่ๆก็ได้ได้ได้เข้าเยี่ยมค่ะ ค่ะเอ่อเอ่อเท่าแก่อย่างนี้นะที่เท่าแก่บอกว่าครั้งแรกเนี่ย
บอกว่าตกจากที่สูงหัวฟาดเลือดข้างต้องผ่าตัดถูกไหมคะ

แต่ว่าเดี๋ยวนะไอ้ตอนที่บอกตกจากที่สูง

ครั้งแรกที่เท่าแก่ไปถึงโรงพยาบาลใช่ไหม

แล้วแต่ว่าถัดมาบอกว่าแล้วตอนไหนที่บอกว่านอนบนเตียงแล้วก็ตก
เย็นของตอนเช้าของวันที่สิบหกบอกว่าตกจากที่สูง
แต่ยังไม่ได้แจ้งว่าที่สูงนั้นคืออะไร
เราก็คาเนไปว่าผู้ต้องหาไปทำอะไรในที่สูง
เราคิดนะคะเราก็คิดว่ามันไปทำอะไรบนที่สูง
ไปทำงานหรือเปล่าหรือเป็นลมตกมาหรือเปล่า
ตกเย็นรู้ข่าวมากับผู้คุมอีกคนนึง

เอ่อผู้คุมบอกว่า เอ่อแอ้นอนตกเตียงนะ
แล้วหัวไปฟาดกับโถส้วมที่เป็นเป็นอิดบล็อก
แล้วเขาก็บอกกับแจ้งกับกับลูกเขาอย่างนี้
แต่ว่านี่เท่าแก่ไม่ปักใจเชื่อ
เข้าใจค่ะเพราะฉะนั้นมันจะมีมันจะมีอยู่สองมันจะมีอยู่สองสามเรื่องใหญ่
คือเรื่องแรกเนี่ยตอนจะผ่าตัดทำไมญาติไม่รู้

คือว่าบอกลักษณะการเกิดเหตุไม่ตรงกัน

คือว่าสงสัยว่าโดนจับคดีนี้เนี่ย

ย้อนกลับไปที่ที่เท่าแก่บอกเมื่อสักครู่นี้

แต่ว่าพอโทรกลับแล้วตัดสาย

อ่าถูกตัดสายใช่ แล้วทีนี้จนถึงตอนนี้ที่เราคุยกันนะคะ
เท่าแก่เท่าแก่ได้ได้คุยกับ ผู้ใหญ่ของเรือนจำบ้างยังคะ
เอ่อยังค่ะยังค่ะ อ่าแต่ว่าผู้คุมเนี่ยเฝ้าตลอดถูกไหมคะ
ค่ะผู้คุมเฝ้าตลอดแต่ว่าทางสปอเมืองราชบุรีเขาทำยื่น
เรื่องให้เราได้ไปพบกับผู้บังคับบัญชาการเรือนจำอะค่ะ
พรุ่งนี้ ค่ะ อ๋ออ๋อ แล้วทางทางทางโรงพักอะ
โรงพักบอกอะไรบ้างไหมคะว่าตอนไปสภาพสภาพคุณสุรัตน์
เป็นยังไงบ้างแกดี ค่ะดีค่ะมีภาพหมดทุกอย่างค่ะ
มีภาพเหมือนตามที่เห็นนะคะอ่าตอนเป่าตอนไปอะไรทุกอย่างอืม
คือแกไม่ได้แกไม่ได้เหมือนกับยังไงอะแกไม่ได้โมโห
ไม่ ไม่ ไม่ค่ะไม่ค่ะที่ว่าร้อยเวรเขาคุยเขา ไม่ได้ อารวาส
ไม่ไม่ค่ะเขายังเซ็นยังเซ็นความผิดของเขาที่เขาเมาแล้ว
แล้วขับเลยค่ะที่ว่าร้อยเวรคุยกับร้อยเวรนะคะ อืม
ที่ว่าเขาบันทึกประจำวันนะคะค่ะคุณแหม่มเท่าแก่คืออย่างนี้
โดยนิสัยแล้วเนี่ยคุณสุรัตน์เนี่ยเวลาดื่มแล้วเนี่ยแก
แกเอะอะไหมคะ ไม่ไม่เคยโวยวายหัวเราะอย่างเดียว อ่า
เหมือนคนบ้าไปอะ เท่าแก่เป็นคนอารมณ์ดีมาก อารมณ์ดี
ถ้ากินถ้ากินเหล้านี่อารมณ์ดีเขาเป็นคนที่อาจจะใส่ดีมาก
เป็นคนรับต่อให้เมายังไงก็รับผิดชอบ อ่าแกเวลาแกดื่ม
ดื่มหนักมากไหมคะ ก็ช่วงหลังนี้หนักค่ะ
แต่แต่หนักเนี่ยยังยังรู้เรื่องไหมหรือบางทีแกดื่ม
เรื่องค่ะหนักรู้เรื่องสติสัมปัชญะครบถ้วน
การที่ พูดออกไปนี้เราไม่ได้เข้าข้างลูกน้องเรานะอืม
แต่เราเห็นอย่างนี้มาสิบหกปีที่เขาเป็นเขากินมาอย่างนี้สิบหกปี
อืม มันเป็นเรื่องปกติสำหรับเขาแล้ว ค่ะเท่าแก่เอ่อเท่าแก่
เป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมที่ตัวคุณสุรัตน์เนี่ย
ถ้าสมมุติไปเจอคนแปลกหน้าแล้วอยู่ในอาการยัง
กึ่งกึ่งหายกึ่งเมาหรือว่ายังไม่สั่งดีจะแบบมีเรื่องทะเลาะวิวาท
ตรงที่ไหนคะตรงในเรือนจำหรือว่าด้านนอก กับใครก็ได้อะคือนิสัยแกมีไหมเหมือนกับถ้าใครมายั่วโมโหพูดไม่เข้าหูหน่อยแบบกึ่มกึ่มอยู่แล้วเป็นไปได้ ไม่นะส่วนปกมากเขาก็โมโห
เหมือนเราเนี่ยเหมือนเราด่าเขาแรงเนี่ยเขาจะกลับบ้านเลยเขาจะไม่ทำงานเลย
เขาจะไม่โต้แย้งเขาแล้วก็จะกลับบ้านเลย
แต่เขาเป็นคนที่ห่วงลูกเขามากห่วงลูกไอ้ตัวเล็กอะห่วงมาก
คนโตเขาก็ห่วงแต่ว่าคนโตต้องเลี้ยงปูไง
แต่ว่าคนเล็กนี่เขาเขาห่วงเขาห่วงเขามากเพราะว่าเขาไม่มีแม่ไง
เข้าใจค่ะเพราะฉะนั้นมันมีสองสามเรื่องใหญ่ๆที่ยังคาใจอยู่นะคะซึ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยทางทางเท่าแก่เอง
จะได้ไปคุยกับผู้บัญชาการเรือนจำใช่ไหมคะ อ่าไปเจ๊ไปคนเดียวหรือว่าไปเอาลูกสาว ค่ะ
ต้องพาพ่อแล้วก็ลูกสาวคนโตแล้วก็คนเล็กไปด้วย
แล้วก็ถ้าหากว่าจะมีพี่น้องของเขาคนไหนที่ว่าพร้อมที่จะไป
ที่ว่าจะให้ความร่วมมือก็เราก็ให้เขาไปนะ
เท่าแก่ตอนนี้อาการคุณสุรัตน์เนี่ยเท่าที่หมอหรือพยาบาลบอกเท่าแก่เนี่ย
คุณสุรัตน์เป็นยังไงบ้างคะ ค่ะทางพยาบาลบอกกับลูกสาวคนโตไปว่า
ก้านสมองเขาเขาตายแล้วก็ต้องรอให้เขาหมดลมไปเอง
แต่ตอนนี้ชีพจรของเขายังเต้นอยู่ ยังเต้นจากจากจากข้อมือ อืม
ชีพจรชีพจรข้อมือนะคะยังยังยังยังยังยังทำงานอยู่ยังเต้นอยู่
เราก็ยังมีความหวังถึงจะไม่มีความหวังยังไง
แต่เราก็ต้องดำเนินเรื่อง เข้าใจค่ะคืออย่างน้อยให้ให้หายคาใจ
ว่าตกลงเป็นอย่างนั้นแน่หรือเปล่า ใช่ ไหม ค่ะ และอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา
เพราะตอนที่เขาไปเขาไปในสภาพที่ดีมากทุกอย่าง
ยังไงเขาโดนจับวันที่สิบสองวันที่สิบสามเขาส่งตัวไปเรือนจำ
ยังไงอาการสั่งเมาก็ต้องสั่งเขาจะต้องรู้
สติสัมปัชญะของเขาต้องครบถ้วน แต่ทำไมไปแค่สามวันแล้วกลับมา ค่ะ
ในสภาพแบบนี้ เราขอเหตุผลเท่านั้น ค่ะ ค่ะเท่าแก่เดี๋ยวยังไงเนี่ย
สื่อคงช่วยกันตามนะคะหลังจากที่เพจล่าเขาเป็นคนเปิดเรื่องไว้ให้นะคะ
เดี๋ยวยังไงช่วยกันนะแล้วก็ยังไงขอ ขอบคุณจากใจจริงเลยนะคะ.
ขอบคุณมากมากหนูหนูไม่ไม่ไม่ต้องทำเพื่อเพื่อเท่าแก่แต่ขอให้ทำให้กับลูกเขาตาดำค่ะ
ที่ที่จะที่จะต้อง ทุกอย่างลูกเขารออยู่จนแบบเราไม่รู้จะตอบลูกเขายังไงอะค่ะ
ว่าเขาถามเราว่าพ่อเป็นอะไรแล้วพ่อจะกลับมาไหมแล้วใครจะไปส่งหนูโรงเรียน
เราก็เดี๋ยวพ่อก็น่าจะฟื้นล่ะพ่อเขาแค่กินยาไปน่าจะหลับเดี๋ยวก็น่าจะตื่นนะลูก
อยู่กับเราเราเลี้ยงก็จริงแต่ความผูกพันยังไงก็คือพ่อ

เข้าใจเท่าแก่เดี๋ยวยังไงช่วยกันตามข่าวนะคะแล้วก็ขอให้ยังไงเป็นไปในทางที่ดีนะ
โดยเฉพาะสุขภาพ คุณสุรัตน์นะคะขอบคุณเท่าแก่ตอนนี้ ก่อนค่ะ ค่ะ ค่ะ

ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกับอธิบดีกรมราชธรรมค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับอธิบดีกรมราชธรรมนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกดรนรัฐเสวตนันนะคะ

อธิบดีคงทราบข่าวนี้แล้วนะคะ

ค่ะเอาเอาเท่าที่ทางเรือนจำรายงานมาถึงเอ้ย
เป็นเรือนจำที่รายงานมาถึงท่านถูกไหมคะ

เป็นสถานกักขังของจังหวัดราชบุรีครับ
ค่ะซึ่งทางเรือนจำรายงานมาตามหนังสือว่ายังไง

ก็แจ้งว่ามีผู้ต้องกักขังรายหนึ่งนะครับ
ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสนะครับ
เนื่องจากตกจากที่สูงแล้วก็สมองมีอาการบวมช้ำ

ก็ได้มีการส่งตัวไป รักษาพยาบาลผ่าตัดที่โรงพยาบาล นะครับ
ก็เบื้องต้นรายงานเท่านี้นะครับ
ตอนที่รายงานมานี่ประมาณสักกี่โมงคะท่าน
ก็รายงานมาตั้งแต่เช้านะครับวันนี้รายงานมาตั้งแต่เช้าครับ

อธิบดีท่านเป็นคน ท่านเป็นคนสอบถามไปก่อนหรือว่าทางเรือนจำรายงานมาเลยคะ
ทางเรือนจำรายงานมาครับทางเรือนจำรายงานมาอ่า
ทีนี้ได้เขาได้อธิบายไหมคะว่าเรื่องเนี่ยเกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เกิด
ในรายละเอียดได้ยังไงมีอาการเมาอยู่มีเรื่องกับใคร
ประมาณเที่ยงคืน ของวันที่สิบหกเมษายนนะครับ
เวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
ผู้ต้องกักขังรายนี้เนี่ยนะครับซึ่งกระทำผิดตามพรบยาเสพติด
แล้วก็พรบจราจรทางบกนะครับศาลพิพากษาลงโทษกักขัง
เป็นเวลาสองเดือนนะครับ ก็ได้พาไปห้องฉุกเฉินนะครับ เอ่อก็รายงานมา
แพทย์มีความเห็นให้ผ่าตัดเนื่องจากมีเลือดข้างในสมองนะครับ
ก็เลยมีการตรวจสอบนะครับพบว่าในห่วงที่เนื่องจากความแออัด
นะครับห้องห้องกักขังของเราเนี่ยความจุปกติประมาณหกสิบคน
แต่เนื่องจากเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็มีผู้ต้องกักขังเมาแล้วขับบ้างอะไรบ้างเนี่ย ก็เกินมาสองเท่านะครับ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน
ที่พักที่อยู่อาศัยต่างเนี่ยที่เป็นห้องควบคุมของเราเนี่ย
ขึ้นไปนอนบน สรรของ เหมือนกับเป็นเป็นเป็นปูนที่ฉาบ ขึ้นมากั้น
ในส่วนที่เป็นห้องห้องน้ำนะฮะ
ซึ่งเราไม่ได้มีเป็นประตูปิดนะครับ
เป็นห้องน้ำซึ่งเป็นพื้นที่แท่งปูนกั้นขึ้นมา
แล้วก็ตกลงมานะฮะตกลงมา
ตกลงมาศีรษะน่าจะฟาดพื้นนะครับ
แล้วก็ประมาณหกโมงเช้าเนี่ยก็ได้เห็นว่า
ผู้ต้องกักขังชายรายนี้มีอาการมึนงงนะฮะ
นั่งสายตัวไปมาแล้วก็ชักเกร็ง

เจ้าหน้าที่เวรรักษาการก็จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่พยาบาลของเรานะฮะ
มีทั้งบุรุษพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่พยาบาลผู้หญิงเนี่ย

ก็พบว่ามาตราม่านตานิ่งไม่หดหรือขยายความดันโลหิต
ร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับร่างกายไม่มีบาดแผล
แต่ว่าอาการไม่ค่อยดีจึงส่งไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็ขณะนี้อยู่ในการดูแลของแพทย์โรงพยาบาลราชบุรี
ค่ะอธิบดีค่ะคือถ้าเราใช้ภาพในบริเวณที่เกิดเหตุ
นะคะจากที่ทางเพจล่าบอกว่าเป็นผบท่านชี้แจงเข้าไปเนี่ย
ภาพที่ว่านี้เนี่ยคือคือถ้าให้เห็นภาพเนี่ยนะคะ
คือห้องน้ำในส่วนของห้องน้ำเนี่ยมันจะอยู่รวมกับที่ที่คนอยู่เยอะใช่ไหมคะ
ครับก็เข้าใจเพราะงั้นบังเอิญผมผมไม่เห็นภาพที่คุณจอมขวัญพูดถึง
ไม่เป็นไรค่ะแต่ทีนี้จะบอกว่ามันมันจะเป็นเหมือนกับความสูงไม่ค่อยมากค่ะท่าน
คือทางทางพบหรือว่าทางเจ้าหน้าที่
แค่หกสิบเซนนะฮะเขาบอกผมว่าความสูงหกสิบเซน
ซึ่งทางทางผบหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ได้บอกไหมคะว่าคือ
เหมือนกับไปไปหลับแล้วสับปะงกแล้วตกลงมาหรือไปเบียดกับใครในนั้น
มีใครอยู่ด้วยมีรายละเอียดพวกนี้ไหมคะท่าน
ยังครับยังครับผมได้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
แล้วก็จะส่งเจ้าหน้าที่เนี่ย ซึ่งเป็นหัวหน้าผู้ตรวจนะครับของกรมราชทัณฑ์เนี่ย
เป็นข้าราชการระดับอำนวยการสูงนะฮะ
ลงไปพื้นที่แล้วก็ไปตรวจสอบข้อได้จริงในวันพรุ่งนี้ครับ
ทางทางเรือนจำได้บอกอธิบดีไหมคะ
ว่าในระหว่างที่เกิดเหตุเจ้าตัวน่ะ
ยังมีอาการแบบมึนเมาสุราอะไรอยู่ไหมคะ
ก็ยังยังนะฮะอันนี้ก็ต้องสอบสอบสาวราวเรื่องกัน
ก็คงคิดว่าน่าจะได้ข้อเท็จจริงไม่ยากนะครับ
เพราะว่ามีคนอยู่ถึงร้อยกว่าคน
ห้องก็ค่อนข้างที่จะแออัดเต็มทีนะครับ
คือคือผมต้องเรียนคุณจอมขวัญอย่างนี้ครับว่า
อันนี้ไม่ได้แก้ตัวนะครับแต่ประเทศไทยเรามีผู้ต้องขัง
ถึงใกล้จะสี่แสนคนนะฮะถือเป็น
ถือว่ามากเป็นอันดับหกของโลก
มากเป็นอันดับที่สามของเอเชีย
แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนนะครับ
เพราะฉะนั้นกรมราชธรรมณขณะนี้เนี่ย
ประสบปัญหาผู้ต้องขังล้นคุกเมื่อคนมากเกินความจุนอน
เบียดเสียดกันเนี่ยนะครับการแก้ไขฟื้นฟู
ก็ค่อนข้างจะเป็นไปได้ ไม่ไม่เต็มประสิทธิภาพ
เท่าใดนักนะครับแล้วก็เป็นผลให้เมื่อปล่อยเขาออกมาแล้วเนี่ย
ก็จะมีอัตราการกระทำความผิดซ้ำนะครับ ค่ะ
ทางรัฐบาลเองทางราชการเองก็ได้พยายามให้ความสนใจนะครับ
แล้วก็ปรับปรุงนะครับสภาพความเป็นอยู่
ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเรือนจำใหม่ก็ดีนะครับ
ดีค่ะดิฉันขอขอสั้นอีกประเด็นสองประเด็นค่ะเวลาจะหมดแล้วคือว่า
มันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะอย่างที่ ผู้ต้องขังเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
แล้วต้องไปโรงพยาบาลคือผู้คุมจะต้องไปอยู่ด้วย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

เป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าเราต้องป้องกันการหลบหนีครับ
ส่วนการจะให้ญาติญาติเข้าเยี่ยมหรือไม่เข้าเยี่ยมเนี่ย
เป็นอำนาจของโรงพยาบาลหรือเป็นอำนาจของทางผู้คุมเรือนจำ
หรือเรือนจำสั่งโรงพยาบาลได้คะ
เรือนจำสั่งโรงพยาบาลไม่ได้ครับเรือนจำได้รับความกรุณา
จากบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลนะครับ

เราเราก็ทำเท่าที่ทำได้ก็คือไปเฝ้านะครับ
ไปเฝ้าไม่ให้หลบหนีไปดูแลไม่ให้ญาติมาเยี่ยม
ในกรณีที่อาการไม่หนักนะครับ

คนนู้นคนนี้เข้าถึงแล้วส่งยาเสพติดส่งโทรศัพท์อะไรต่างเหล่านี้ครับ
แต่เรือนจำมีอำนาจที่จะบอกว่า
ช่วงไหนตอนไหนไม่ให้ญาติของคนเจ็บเข้าเยี่ยมสามารถทำได้ไหมคะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นดุลพินิษฐ์ร่วมกันนะครับ

เพราะถือว่าผู้เจ็บป่วยนั้นอยู่ระหว่างการควบคุม

แต่โดยหลักโดยทั่วไปเนี่ยผมให้นโยบายว่าให้ปฏิบัติต่อผู้ต้องขัง

ดูแลตามหลักมนุษยธรรมซึ่งเรามีมาตรฐานอยู่

กับหลักนานาชาตินะครับ
ค่ะอธิบดีคะเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีความคืบหน้าเพราะเมื่อสักครู่นี้
เท่าแก่ของคนเจ็บเนี่ยนะคะบอกว่าจะได้พบกับผู้บัญชาการเรือนจำ
น่าจะมีความคืบหน้าถ้าจะรบกวนท่านอย่างไร
เดี๋ยวเราติดต่อท่านกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณอธิบดีนะคะท่าน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวลากันไปเลยนะคะ
แล้วก็ถ้ามีความคืบหน้ายังตามกันต่อก็ต้องให้เครดิตกับเพจล่านะคะ
ซึ่งเป็นคนเปิดประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาวันนี้หมดเวลาของถามตรงแล้วนะคะ